ยังอยู่ที่เรื่องของรถแต่ไม่ได้จอดที่อู่
เป็นรถลั่นสวนกันคุณวรพรรถผู้หญิงคนนี้มาคันนี้นะ
แล้วรถของคุณลุงเป็นรถกระบะมาคันนี้ ไม่รู้เหรอว่าชนคุณวรพรดูดิ
ลุงชนหนูอะ ชน เคม จอดเลยค่ะ
จะไม่รู้จริงเหรอว่ารถชนกันอ่าดูดูต้องฟังเสียง
มันต้องรู้สึกบ้างอะไม่ได้ยินเสียงมันก็ต้องรู้สึกอะ นะคะ นะฮะ
นี่เฉียวกันผิวนี่เฉียวกันโดนเนื้อเต็ม

เป็นคนสงขลานะแต่ไปอยู่ชนบุรีเอาคลิปนี้มาโพสต์
บอกโอ้โหรถกระบะที่แล่นสวนมาชนด้านหน้ารถเก่งของเธอเสียงดังตึ้ม
แทนที่จะจอดลงมาเจรจาแต่รถกระบะคันดังกล่าวขับหนีไปเฉยเลย
เธอก็รีบโอ้โห กลับรถขับตามตามไปจนทัน
แล้วก็ถามแล้วก็คุยอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนั่นแหละ
คนขับรถกระบะเป็นคุณลุงยังถามว่าอ้าวชนเหรอ ต้องต้องเคลมไหมเนี่ยต้องเคลม สิครับ แม่
สุดท้ายคุณลุงก็เรียกประกันมาซึ่งเธอก็เรียกประกันฝ่ายเธอมาเหตุเกิด
บนถนน หนองยายรักหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัด ชลบุรีครับ
ไม่รู้ได้ยังไงว่าชน
ชนเหรอต้องเคมไหมเนี่ยแหม่ ประโยคนี้